กระบี่ช้างตกมันตกมันไม่พอหลุดจากโซ่ที่ล่ามเอาไว้อีกต่างหาก
คนในสวนคนในพื้นที่ชาวบ้านแถวนั้นหวาดกลัวกันไปหมดครับ
เจ้าหน้าที่ต้องมาแล้วนะครับทำยังไงดีทำยังไงดี
จะคุมช้างตัวนี้ได้ยังไงเนี่ยพ่อพลายแบงค์เนี่ยครับ
พลายแบงค์นี่เป็นช้างอายุ ยี่สิบสาม ปีโอ้โหวัยกำลังหนุ่มเลยนะฮะ
พลายแบงค์อายุ ยี่สิบสาม หนักประมาณ ห้า ตัน ห้า ตันนี่ก็ประมาณ ห้าพัน กิโลกรัม
แล้วคุณดูสิครับจังหวะของเขาเนี่ยเขาดูหงุดหงิดไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยนะฮะ
พลายแบงค์เป็นช้างที่เลี้ยงเอาไว้สำหรับลากซุงไม้ยางพารา ค่ะ
เขาตกมันแล้วหลุดจากโซ่อีกหงุดหงิดงุ่นง่านเดินในสวนปามแบบนี้ครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่ต่อมาครับปศุสัตว์จังหวัดกระบี่
พร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงยืนดูเหตุการณ์วางแผนกัน
ตอนแรกไล่ตามอยู่ประมาณหกชั่วโมง
ยังไม่เจอหาตอนแรกยังไม่เจอครับพอเจอตัวเสร็จแล้วปั๊บ
เอาล่ะวางแผนกันใหม่เอายังไงดี เวลามันเริ่มมืดแล้วไงครับ
ฝนก็เริ่มตกอันตรายก็ต้องยุติภารกิจก่อน
จนกระทั่งต่อมาครับควานช้างสลับผลัดเปลี่ยนกันเข้าไป
เพื่อควบคุมกระชับพื้นที่หลังจากนั้นครับ
ใช้ยากล่อมประสาทยิงใส่สองครั้งพ่อพลายแบงค์ เริ่มเสื่องเสื่องซึมซึม
ยาออกฤทธิ์ไง ยาออกฤทธิ์แล้วเข้าไปคุมตัวได้แล้วเรียบร้อยนะฮะ
ชาวบ้านเขากลัวมากเลยนะกลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาอารวาสหนักกว่านี้
ไปทำลายทรัพย์สินไปทำลายพืชไร่พืชสวนจะทำยังไงล่ะเนี่ย
หลังจากที่ช้างสงบลงครับก็เข้าไปช่วยกันล่ามโซ่ที่เท้าได้เรียบร้อย
ควานช้างก็นำตัวกลับไปดูแลต่อไป ปลอดภัยดีทุกคน
ไม่มีใครรับอันตรายหรือว่าบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
แต่หวาดเสียวนะตกมันด้วยหลุดจากโซ่ด้วยนะฮะ